จับได้ยังไง จับได้ไงไปเจอยังไงไปเจอ
เรื่องนี้ให้ฟังคนดูทางบ้านอยากรู้เรื่องนี้ที่สุด

ว่าเออแบบเป็นไงไงบ้างแฟนเก่าหนู

เราคบกันอยู่อะไรประมาณเนี้ย

ก็คือเราก็รู้จักทั้งคู่

บุคลิกแบบว่าหนุ่มเข้ม
ตีฝรั่งลูกครึ่ง

สเปค ชอบแบบไทย

ผมอยากให้คุณมาวิ่งเล่นในหัวใจผมครับ
สิรินี่สเปคคุณไหม

เสียงน่ารักมาก ฟัง ไม่เบื่อเลย ชอบ เสียงน่า รักมากแหมไอ้โฟม โอ้โห มาเป็นไง

โห มาถึง ดุดันกว่าเยอะฟงเอ้ยไอ้นี่มาถึงยิงก่อนเลย รับปากใจด้วยเป็นไง

กลัวลืม กลัว ลืม ครับ อืม กลัวลืมขออนุญาตยิงก่อนเลยนะ ฮะเดี๋ยวลืม นะครับผม สเปคไหมน้องสิริ ผม

ชีวิตเลย คำพูดสวยหรูอาจจะไม่มีครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้คน take care ดีๆอะอยู่นี่ครับผม ครับ นี่ สวยหรูไม่มี ลุคผมเนี่ยอาจจะดู bad นะครับ แต่ก็ไม่ทำคุณ sad แน่นอนครับ ไม่ทำคุณ sad

เส้นอาทิตย์เกิดจากเนินอังคารสูงเนี่ย

ต่อไปเขาจะใช้พรสวรรค์ของเขาทำงาน

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสังเกตรูตัวเองนะครับ

นิ้วชี้กับนิ้วนิ้วนางเขาต้องไปใส่แหวน

เขาเป็นคนที่ชอบเที่ยวนะ

จากเส้นชีวิตเนี่ยแล้ววิ่งขึ้นมาอยู่ตรงบนเนินเนินจันทร์เนี่ย
หมายถึงว่าชอบไปที่ไปสถานที่ท่องเที่ยว

ที่พี่ติ๊กพูดมาเนี่ยมีอะไรเป็นความจริงบ้าง

โอ้มือขวานี่ใช้ได้เลย
ตั้งแต่ สี่สิบสอง เป็นต้นไป

เขาเป็นคนเลือกคบคนเพราะเส้นใจเขาขึ้นเนินพฤหัส

เลือกคบคนเขาจะไปแต่งงานกับผู้ที่มีฐานะต่ำเสา

ตัวเจ้าชะตาต้องพัดภาคอะไรมาสักอย่าง

เจ้าชะตาชอบพูดชอบเจรจา